เรื่องแรกอาจจะต้องแสดงความคิดเห็นกันหน่อยว่าคุณโดนหรือเปล่า
เพราะตอนนี้เป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยบนสังคมออนไลน์
ทั้งใน Facebook เอง เว็บไซต์พันทิป community ที่แข็งแกร่งเอง
บอกว่าข้อมูลบัตรเครดิตที่คาดว่าไปกรอกไว้ในเว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ย
ถูกแฮกเกอร์แฮ็กไปแล้วเอาไปช็อปสินค้า เสียเงินเป็นหลักแสนนะคะ
เรื่องนี้ต้องติดตามเขาบอกว่ามีเว็บเว็บหนึ่งที่นี่แหละ
คัดหาของที่น่าจะเป็นสิ่งที่ผู้หญิงชอบมาให้นะ คะ ค่ะ
เรื่องราวนี้กลายเป็นที่สนใจในสังคมออนไลน์
ได้โพสต์ข้อความเล่าว่าเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม
ได้รับข้อความจากธนาคารค่ะแจ้งเตือนมายังโทรศัพท์มือถือถึงสามครั้ง
ว่ามีการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตเป็นสกุลเงินต่างประเทศ
วมเนี่ย สองพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ คูณเป็นเงินไทยนะคะประมาณ แปดหมื่นสองพัน บาทค่ะ เห็นข้อความ อ้าว ฉันไม่ได้ช็อปนี่นั่งอยู่บ้านเฉยๆ อยู่ดีมาเรียกเก็บได้ยังไง
เป็นเงินต่างประเทศด้วยรีบติดต่อไปยังธนาคาร
เพื่อขออายัดบัตรทันทีนะคะโดยทางธนาคารเนี่ยก็แจ้งว่า
อาจจะถูกขโมยข้อมูลบัตรเครดิตจากการซื้อสินค้าออนไลน์
คุณ เอกบดินเนี่ยก็คิดไปคิดมาเอ๊ะจริงนะ
เราไปซื้อสินค้าออนไลน์มานี่นาวันที่ หก มีนาคม
ก็ติดต่อไปยังผู้ดูแลเว็บไซต์นะคะเพื่อร้องเรียน
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับการชี้แจง

ทีมข่าวค่ะติดต่อไปพูดคุยกับนายเอกบดิน
ซึ่งก็เปิดเผยว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นเรื่องจริง
หลังจากที่โพสต์เรื่องราวนี้ผ่านเฟซบุ๊ก
มีผู้เสียหายเข้าแสดงตัวมาว่าเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันกว่า สามสิบ รายค่ะ ส่วนใหญ่เป็นผู้ที่เคยสั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์เดียวกันนี่แหละ Moxie ช่วงเดือนกุมภาพันธ์
ถึงมีนาคม เบื้องต้นได้รับการติดต่อจากผู้บริหารแล้วก็เจ้าของเว็บไซต์ว่าจะให้ความช่วยเหลือ แต่ว่าตอนนี้กำลังรอการตรวจสอบอยู่นะคะ
นอกจากในเฟซบุ๊กก็ยังมีผู้เสียหาย เจ็ดถึงแปด รายนะคะ
ร้องเรียนผ่านทางเว็บไซต์พันทิพย์ดอทคอมด้วย
เรื่องเดียวกันนี่แหละบอกว่าเจอเหตุการณ์คล้ายกัน
รายถูกนำบัตรเครดิตไปใช้
จนเกือบตกเป็นหนี้ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเลยทีเดียวค่ะ
นี่ก็เป็นหน้าจอข้อความที่เขาแคปมาว่า

เบื้องต้นปฏิเสธกรณีถูกแฮ็กข้อมูลนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้เก็บข้อมูลบัตรเครดิตของลูกค้าคนใด

รับไป install ให้กับบริษัทที่เป็นอีคอมเมิร์ซต่างๆนะคะ

เนื่องจากพบกรณีต้องสงสัย

เพื่อที่จะป้องกันบุคคลนำข้อมูลของลูกค้าออกไป
แต่ว่าล่าสุดยังไม่พบปัญหาหรือหลักฐานใดที่จะบ่งบอกได้นะคะ
ยังไงก็ตามบริษัทได้ออกหนังสือชี้แจงเพื่อความชัดเจนแล้ว
คือน่าสังเกตตรงที่เขาบอกว่าคนที่โดนส่วนใหญ่ที่ประมาณหลายๆราย
ซึ่งเขาก็มีเบาะแสเหมือนกันว่ามีนาเนี่ยก็รู้สึกว่าต้องมีอะไรแปลกๆเขาก็เลยตรวจสอบกันแต่ว่าไม่พบ
เราต้องติดตามกันต่อไปว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไร
ต้องมีการใช้บัตรเครดิตนะคะ แนะนำในการแก้ไขแล้วก็ป้องกัน
ควรที่จะเก็บสำเนาสลิปบัตรเครดิตไว้ทุกครั้ง
เพื่อใช้ตรวจสอบความถูกต้องกับใบแจ้งยอดบัญชี
กรณีพบรายการใช้จ่ายที่น่าสงสัยอุ๊ยอันนี้ไม่ได้ใช้นี่นะ
ควรซื้อกับเว็บไซต์ที่ไว้ใจได้เท่านั้น
ขณะเดียวกันก็ต้องระวังเว็บไซต์ปลอมนะคะ
บรรดาแฮคเกอร์สร้างขึ้นมาเพื่อจารกรรมข้อมูลด้วย
ที่ค่อนข้าง เอ่อ มีความเติบโตเยอะเหมือนกัน ก็น่าเชื่อถือประมาณนึง
แต่ต้องตรวจสอบต่อไปว่าเอ๊ะกรณีนี้มันยังไงกันแน่
แล้วก็ทั้งหน้าเพจอะไรต่างนานา

แล้วก็รวบรวมของเอาไว้เรียกว่าครบถ้วนเลยล่ะ
เล็กทรอนิกส์ก็มีแก๊สเจ็ตก็มี
เทคโนโลยีก็มีความสวยความงามรูปร่างสุขภาพมีครบหมดเลย
ใช่เขาถือว่าเป็นอีคอมเมิร์ซรายแบบต้นๆของไทยเหมือนกันค่ะ

ก็ต้องติดตามต่อว่าเอ๊ะยังไงกันแน่เรื่อง

เพราะว่าไม่งั้นลูกค้าก็จะไม่กล้าซื้อของไม่กล้าใช้
ไม่กล้าใช้บัตรเครดิตผ่านทางเว็บไซต์เว็บไซต์นี้นะ

เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวไทยรัฐทีวีนำมานำเสนอแน่นอนนะคะ